ก็คือการประชุมสอบคอค่ะวันนี้ประชุมใหญ่
ใช่ครับประชุมใหญ่สอบคอครับแต่ว่าคือเรื่องมาตรการเรื่องหนึ่งนะ
แต่คนจับตา คุณชัชชาติสิทธิพันธ์จะไปเจอท่านนายกรัฐมนตรีวันแรก
คุณชัชชาติก็บอกว่าตื่นเต้นเพราะว่าไม่ได้เข้าธรรมเนียบมา เจ็ดแปด ปีแล้วเหมือนกัน
เอาไปดูการประชุมสบคกันก่อนนะครับมีมติเห็นชอบให้ถอดหน้ากากอนามัยนะได้ตามความสมัครใจ
โดยมีเงื่อนไขว่าต้องอยู่คนเดียวนะหากอยู่ร่วมกับบุคคลอื่น
คุณต้องอยู่ในที่ที่ระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็ให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่รวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมาก
สบคยังปรับพื้นที่เฝ้าระวังโควิด สิบเก้า เนี่ยใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งประเทศเลยนะครับ
แล้วเปิดสถานบันเทิงผับบาร์ได้ไม่เกินตีสองอ่าอันนี้สถานบันเทิงอาจจะเฮแต่ขายและดื่มเครื่องดื่มนะฮะแอลกอฮอล์ได้ตามกฎหมายกำหนด
จำกัดการรวมกลุ่มหากเกิน สองพัน คนต้องขออนุญาตนะครับ นอกจากนี้ยังยกเลิกการคัดกรองอุณหภูมิตามตัวอาคารสถานที่นะครับ
รายการโทรทัศน์ผู้ประกาศข่าวพิธีกรผู้ร่วมรายการถอดหน้ากากได้แล้วก็ส่วนการเคลื่อนย้ายแรงงานนะครับ
แรงงานต่างด้าวก็ทำได้ตามปกติโดยมาตรการทั้งหมดนี้จะเริ่มหนึ่งกรกฎาคมนี้ครับ
ส่วนนี่ครับที่ผมโปรยไปสักนิดนึงที่จับตามองกันคือวันนี้
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
เป็นครั้งแรกที่เข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
หลังจากท่านรับตำแหน่งใช่ไหมมาร่วมประชุมสบคด้วย
ซึ่งก่อนการประชุมครับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในฐานะกำกับดูแลกรุงเทพมหานครแล้วก็ เมืองพัทยาเนี่ยนะฮะ
ก็นำนายชัดชาติแล้วก็นายปรเมษงามพิเชษนายกเมืองพัทยา
เข้าพบนายกรัฐมนตรี โดยใช้เวลาหารือกัน ยี่สิบ นาทีฮะ ยี่สิบ นาที
บรรยากาศเป็นไปแบบเป็นกันเองมากนะครับในรายงานข่าวที่ออกมาจากห้องประชุม
หลังจากประชุมสบคเสร็จ นายกรัฐมนตรีไม่ได้มาแถลงข่าวคนเดียว
มากับคุณชัดชาติมาแถลงด้วยแถลงข่าวด้วยการระบุว่า
เพราะรู้จักกันดีรู้จักกันทุกคนอยู่แล้วย้ำว่าทุกฝ่ายเข้าใจกันดีไม่มีปัญหาครับ
ที่เชิญมาเนี่ยพิเศษวันนี้ก็คือผู้ว่า เอ้ยนายกพัทยาเพราะอะไร
เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวไงใช่ไหม เรากรทมเนี่ยก็ปกติแล้วก็มา
ประชุมด้วยอยู่แล้วผู้ว่ากทมนะช่วงนั้นที่ผ่านมาช่วง
ก่อนเลือกตั้งมั้งใช่ไหมช่วงนั้นที่ส่งประหลัดประหลัดกรทม.
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ก็วันนี้เราต้องเดินหน้าประเทศไป
ด้วยกันนะครับ โอเคนะ
จะพูดสักหน่อยไหม อ๋อได้ครับ นิดนึง
จริงจริงแล้วก็วันนี้เป็นผู้ร่วมประชุมนะครับก็เอ่อ
พร้อม ดำเนินการร่วมกับทางรัฐบาลเต็มที่ครับ
เพราะว่าเราก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับ
แล้วก็ผมว่ามติสบคก็มีความผ่อนคลายขึ้น

ที่สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายลง
แล้วเราก็พร้อมที่จะร่วมดำเนินงานทุกอย่าง

คุณชัชชาติเป็นยังไงบ้างนักข่าวต้องถาม
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างไปกินข้าวกับนายก
นายกเป็นคนที่ผู้ใหญ่ที่มีเมตตา
ท่านเน้นเรื่องงานเป็นหลักอันนี้คุณชัชชาติพูดนะครับ

ถามคุณชาติชาติว่าแล้วได้คุยกับ
ท่านนายกไหมสมัยที่ทำรัฐประหาร
ที่มีการอะไรนะมัดมือมัดเท้าคลุมหัว
ผมมองอนาคตการทำงานร่วมกันฮะ
เนี่ยค่ะนี่ก็คือบรรยากาศที่หลายคนก็จับตาดูนะคะ
จับตาตั้งแต่ตอนที่ได้ตำแหน่งตอนแรกเลยล่ะ